คุณผู้ชมครับ คุณอา เดือนเต็มสาลิตุลอาตุ๊ก มาแจ้งข่าวเศร้า
ใครทันบ้างครับ ใครทันผู้หญิงที่นอนอยู่บนเตียงจำได้ไหมว่าใคร
จำได้ไหมครับ ผมจำได้ครับ คุณลินดาค้าทันเจริญ
นี่คือรูปสมัยที่คุณลินดาสาว เป็นนักแสดงเป็นดาราเป็นนางแบบที่สวยด้วย
โพสต์ข้อความอาลัยรักคุณลินดาค้าทันเจริญเมื่อวานนี้ แล้วระบุรายละเอียด
พิธีรดน้ำศพและจะสวดอภิษฐรรมนะครับจะจัดขึ้นที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขน
เริ่มรดน้ำศพวันนี้นะครับเวลาสี่โมงเย็นครับ
คุณลินดาค้าทันเจริญจากไปอย่างสงบด้วยอายุ หกสิบหก ปีที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย
ด้วยอาการติดเชื้อนะครับปอดติดเชื้อ หลังจากประสบอุบัติเหตุล้มในห้องน้ำ
แล้วก็เส้นเลือดในสมองแตกเป็นอำมพลึก รักษาตัวอยู่นานหลายปีจนอาการดีขึ้น
หลังจากนั้นคุณลินดานะครับป่วยเป็นโรคมะเร็งที่โคนลิ้นฮะ
แต่ก็รักษาจนหายนะ รักษาจนหายแต่ร่างกายของท่านอ่อนแอครับ อืม
แล้วก็กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงมานานถึงสิบห้าปี
กระทั่งเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาคุณลินดาอาการสุดครับคุณผู้ชม
และท่านจากไปอย่างสงบช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบ
พฤศจิกายนเวลาเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที
ระหว่างรักษาตัวอาตุ๊กเดือนเต็มนะฮะ
กับเพื่อนรักร่วมวงการที่ใกล้ชิดกัน
จะหมั่นเอาเทปสวดมนต์นะครับมาเปิดให้คุณลิน
ฟังเพื่อให้เข้าใจในสัจธรรมของชีวิต
นะครับคุณเดือนเต็มเนี่ยเป็นเพื่อนรัก
แล้วอยู่ในช่วงสำคัญของชีวิตของคุณลินดามาตลอด สิบแปด ปี
กระทั่งนี่แหละครับวันเกิดตอนคุณลินดาอายุหกสิบ
นะครับ คุณเดือนเต็มเนี่ยก็นำเค้กมาเป่า
ให้ถึงเตียงคนไข้แบบนี้ครับ

คุณผู้ชมครับคุณลินดาค้าทันเจริญเป็นนักแสดงครับ

ภาพยนตร์เรื่องแก้วของคุณเปี๊ยกโปสเตอร์เนี่ยโอ้โห
คุณลินดาแสดงกับคุณทูลฮิลัญทรัพย์
ดังมาก ดังมากนี่ฮะสวยไหมครับสวย
เป็นที่จดจำฮะการแสดงภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งที่บอกว่า
โอ้โหเรื่องนั้นดังมากๆผู้หญิงคนนั้นชื่อ บุญรอดจำได้แล้วใช่ไหมครับ แล้วมันจะเป็นอะไร ก็เป็นคุณบุญรอดกับเขาบ้างนะสิ
ผมว่าคุณผู้ชมร่วมที่ร่วมสมัยกับ
โห Five Star Production
อายุสามสิบปลายสี่สิบมาแล้วเนี่ยต้องรู้จักครับ
ก็เป็นค่ายไฟล์สตาร์โปรดักชั่นนะครับแล้วก็มีผลงานทางโทรทัศน์มากมาย
รวมถึงโอ้โหเป็นนางแบบชั้นนำ ขึ้นปกนิตยสารมาแล้วนับไม่ถ้วน อืม
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณลินดาขาทันเจริญครับ ค่ะ ครับ